ข่าวต่อไปนี้ขอเตือนคุณผู้ชายทั้งหลายกันหน่อย
บางทีแบบเอ๊หวังจะไปเคลมสาวผู้หญิง
แต่ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวมา
พี่คนนี้เขาเป็นนุ่มขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปรับผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายคล้ายกับพยาบาล

ซ้อนกันไปซ้อนกันมาคุยกันถูกคอยังไงก็ไม่รู้
ไปนั่งกินเบียร์อยู่ร้านอาหารด้วยกัน
กินไปกินมาตกลงเดี๋ยวจะไปเปิดรีสอร์ทอยู่ด้วยกัน

สุดท้ายเชื่อไหมผู้ชายคนนั้นเสื้อวินก็ไม่เหลือ
เดี๋ยวนะมันเป็นเรื่องของหลอกซ้อนหลอกเหรอคุณ
เหมือนละครมากผู้ชายจะไปหลอกอะไรกับสาว

ถูกต้องศูนย์เกือบแสนโดยเฉพาะรถเพิ่งผ่อนได้หนึ่งเดือนเท่านั้น

เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะเรื่องนี้เฟซบุ๊คชื่อว่าสุธามาศรวมทองศรี
เขาแชร์คลิปที่คุณผู้ชมเห็นต่างนานาเนี่ยนะแล้วข้อความว่า

ขโมยรถจักรยานยนต์ทะเบียนหนึ่งกไก่ท้อทหารแปดเจ็ดสี่เจ็ดสระบุรี
เป็นผู้หญิงแต่งกายคล้ายกับผู้ช่วยพยาบาล
อ้างทำงานอยู่ในค่ายอดีศรแต่ภาพที่เห็นเนี่ยคือโรงแรมกุซูมา
ตำบลเรืองรางอำเภอเสาให้รถผ่อนได้เดือนเดียวค่ะ

ผู้สื่อข่าวก็ถามไปยังต้นเรื่อง
จากทางด้านของนายเอกลักษณ์บุญรอดอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นผู้ชายผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาขับวิน
อยู่หน้าห้างทวีกิจในตัวเมืองสระบุรี
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบสี่ธันวาคมตอนหกโมงเย็นสักหกโมงครึ่ง
ผู้หญิงในภาพเนี่ยอายุสักประมาณยี่สิบห้าปี
แต่งกายคล้ายกับพยาบาลเขาว่าอย่างนั้น
ก็ไปใช้บริการให้เขาไปส่งที่ร้านคอมพิวเตอร์
ลูกค้าผู้หญิงคนนี้บอกว่าพี่แบตโทรศัพท์หนูหมดอะ
ทำไงดีอะตนก็เห็นว่าเออมันก็ใกล้บ้านพี่นะ
ใกล้บ้านพี่ที่เขาขับวินนั่นแหละ เดี๋ยวพาไปชาร์จที่บ้านไหม

เพราะว่าบ้านเขาบ้านพี่วินไม่มีคนอยู่

ร่วมหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายพาผู้หญิงคนนี้
ออกไปนั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหารร้านหนึ่ง

ร้านนี้อยู่ริมถนนท่าลานห้วยบง
ระหว่างนั้นเนี่ยสั่งเบียร์มากินกันสองคน

ผมก็เลยคิดไปได้ว่าเขาจะมีใจหรือเปล่าล่ะ

อเอาผู้หญิงก็มานั่งใกล้ชิดไง

ถ้าเกิดผมพาไปเขาไม่ไปผมก็ไม่ว่าถูกไหม

ขณะดื่มกินกันก็พูดจาหยอกล้อหยอกเอิญ
เหมือนชู้สาวเชิงชู้สาวกันพี่เขาว่าอย่างนั้น

เดี๋ยวเราจะไปเปิดห้องรีสอร์ทใกล้กันเนอะ
อาจจะไปอยู่ด้วยกันนอนค้างคืนด้วยกันนะฮะ

ตนเองก็เลยลุกเดินไปสั่งเบียร์เพิ่มมาสองขวด

เอ้ากุญแจรถจักรยานยนต์หายไปแล้ว

เพราะผู้หญิงคนนั้นเขาบอกเอาไว้ว่า
เดี๋ยวเขาจะไปเปิดห้องรอที่รีสอร์ทใกล้แล้วกันนะ

โดยให้ทางเจ้าของร้านเนี่ย
เอารถจักรยานยนต์เนี่ยขึ้นท้ายกระบะของเจ้าของร้านไปส่ง

เขาก็เลยสั่งเบียร์มาแล้วก็กินเบียร์ให้หมดสองขวดก่อน

ไปฟังพี่ผู้ชายคนนี้เขาเล่าครับ กินเลยหนูหนูจัดการเองเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็จ้างพี่ในร้านเขาเนี่ยยก ยกรถขึ้นรถกระบะไปไว้ตรงรีสอร์ทก็ได้รีสอร์ทอยู่แค่
นี่เองเพราะไงเราก็เปิดห้องนอนด้วยกันอยู่แล้ว พอไปถึงสักพักผมก็นั่งอยู่นี่เขาไม่ให้ไปด้วยเขาให้นั่งรออยู่ที่ร้านบอกเต็งรออยู่นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับมาหนูไปเปิดห้องอะไรแป๊บเดียวกุญแจอยู่กับมันนั่นแหละอยู่กับน้องมันนั่นแหละ
มันขี่รถแกออกไปแล้ว แล้วทีนี้ก็ไม่เป็นอันกินอะไรกันแล้ว อ่าไม่เป็นอันกินสิ สรุปง่ายๆนะตัวเขาคือสั่งเบียร์มาเสร็จปุ๊บใช่ไหม

เพราะผู้หญิงบอกว่าเดี๋ยวจะไปรอที่รีสอร์ท
แล้วผู้หญิงเนี่ยเอากุญแจไปแต่รถไม่ได้ขับนะ

ว่าทำไมเจ้าของร้านถึงเอาไปส่งให้ที่รีสอร์ท

เจ้าของร้านขับกระบะกลับมาที่ร้าน

เดี๋ยวขอตามไปดูที่รีสอร์ทหน่อยละกัน
คือคุณผู้ชมคงสงสัยว่าทำไมเจ้าของร้านถึงไปส่งให้ใช่ไหม

ผู้หญิงคนนั้นขับรถออกไปแล้วค่ะขี่รถ

สุดท้ายอ้าวโดนหลอกซะมั้ง ตกไป
ถ้าสมมุติเกิดว่าผู้หญิงคนนี้เขาเอากุญแจแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากร้านเลย

เขาก็เลยไม่รู้ว่าทางผู้หญิงคนนี้ไปพูดกับเจ้าของร้านอาหารว่ายังไง

โดยการที่เอามอเตอร์ไซค์ใส่ท้ายกระบะแล้วก็ให้ไปส่ง อะ เออ
ผู้ชายก็เลยคิดว่าอ๋อก็เดี๋ยวมีเจ้าของร้านเขาพาไปด้วยก็คงจะไว้ใจได้มั้ง
เดี๋ยวคงจะกลับมาคงจะได้สอบถามพูดคุยกัน
เป็นการถ่วงเวลาแล้วระยะทางมันก็ไกลด้วย

คือผู้หญิงคนนี้ก็ไปหลอกผู้ชายคนนั้นแล้วหลอกเจ้าของร้านด้วยอีกทีนึง
สุดท้ายคุณผู้ชมเสื้อวินก็ไม่เหลือนะ

เอาไปด้วยเสื้อวิน๑ตัวเงินในเสื้อวิน๒๐๐๐
ลอตเตอรี่สามคู่โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
ที่สำคัญรถคันนั้นเพิ่งซื้อมาห้าหมื่นเจ็ดแล้วผ่อนได้หนึ่งเดือน

จะบอกว่า เหลือแต่ตัวล้วนเลยครับ
เพราะว่าจะบอกว่าผ่อนกุญแจต่อก็ไม่ใช่แล้วล่ะ

ก็นี่แหละก็เลยอาศัยชาวเน็ตใครทราบเบาะแส

อย่างที่บอกอุทาหรณ์สำหรับคุณผู้ชายทั้งหลาย

ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ใช่ผู้หญิงสิ
มิจฉาชีพมิจฉาชีพเข้ามาในหลากหลายรูปแบบ คุณพูดดิ
มิจฉาชีพเข้ามาหลากหลายรูปแบบต้องระวังตัวกันด้วยนะครับ